ล่าสุดที่สมุทรปราการครับมีมอเตอร์ไซค์เขาขี่รถไป
แล้วปรากฏว่าอาจจะด้วยความเร็วหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับแหกโค้งครับ
แล้วไปชนกับบริเวณขอบทางนะฮะมีคนตายสอง
ก่อนหน้านั้นเนี่ยพลเมืองดีพยายามจะจอดรถลงไปช่วย
เกือบจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำชมพู่
คุณผู้ชมครับกลางดึกที่ผ่านมาประมาณตีหนึ่งครึ่งครับ
ตำรวจสภบางแก้วรับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุ
มีมอเตอร์ไซค์เสียหลักแหกโค้งชนกับราวสะพาน
แล้วมีคนตายสองศพนะฮะ
ไปตรวจสอบครับนี่คือถนนกิ่งแก้วขาออกมุ่งหน้าบางพลี
ช่วงกมที่ สิบแปด สามร้อย นะครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เจอมอเตอร์ไซค์สีดำทะเบียนกรุงเทพครับ
ด้านขวามีรอยเฉียวชนกับราวสะพาน
ใกล้กันพบร่างนายอนุชาอายุห้าสิบ

ส่วนที่ร่องข้างทางใต้สะพานพบร่างนายวัญชัยอายุ

นายอนุชาเป็นคนขี่นายวัญชัยนั่งซ้อนท้ายมาครับ
แล้วร่างกระเด็นตกลงไปอยู่ที่ด้านล่างตรงบริเวณนี้
ก็คาดว่าน่าจะเฉียวชนอย่างแรง
ถึงขนาดที่ว่ามีแรงเหวี่ยงทำให้ร่างตกลงไปตรงนี้เนี่ยนะครับ

ก็ไปเจอลอตเตอรี่งวดสิบหกกรกฎาคม
อยู่ที่กระเป๋าเงินของทั้งสองคนด้วย

พลเมืองดีที่มาเห็นเหตุการณ์คนแรกชื่อว่าคุณสิทธิพงศ์
บอกว่าตอนนั้นเขาขี่มอเตอร์ไซค์จะไปทำงานช่วงกลางดึก
แล้วผ่านถนนเส้นนี้มาพอดี
เห็นว่ามีรถล้มแล้วมีคนนอนอยู่บนถนน
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นหรือตายแต่หยุดรถ
เอามอเตอร์ไซค์จอดแล้วลงไปช่วยก่อน
ไปดูก่อนแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่
เอามอเตอร์ไซค์ของตัวเองจอดขวางทางเอาไว้
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
แต่ไม่ทันไรครับมีรถคันหนึ่ง
คนขับอายุยี่สิบเจ็ดเป็นผู้หญิง
ขับพุ่งมาอาจจะมองเห็นไม่ชัดด้วย

ชนกับมอเตอร์ไซค์ของพลเมืองดีที่เขาจอดขวางทางเอาไว้
เพื่อที่ว่าพลเมืองดีกำลังไปช่วยเหลือ

โชคดีว่ารถยนต์ชนแค่มอเตอร์ไซค์
ถลายไปไกลไม่ได้ชนคนซ้ำนะครับ

คือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
คือมอเตอร์ไซค์ที่ไปเฉียวชนกับขอบทาง
แล้วมีคนกระเด็นตกลงไปตายหนึ่ง

แล้วก็มีรถยนต์มาชนซ้ำกับมอเตอร์ไซค

ผู้ตายอาจจะขี่รถมาด้วยความเร็วและแหกโค้ง

หลังจากนั้นก็เลยเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น